ท่านผู้ชมครับมีบ้านพักอยู่หลังหนึ่งที่กาญจนบุรีเนี่ย
เขาขึ้นป้ายใหญ่เอาไว้หน้าบ้านเลย
เห็นแล้วก็แบบเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่ฮะ ขายไตด่วนนะ ไม่ได้ขายบ้านด่วนนะ
ประกาศขายไตด่วนเกษียณมาสิบหกเดือน
ไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ตอนนี้ใกล้จะอดตายแล้วนี่ใกล้อดตายแล้ว
คือปกติข้าราชการถ้าเกษียณเนี่ยก็จะมีบำเน็ตบำนาน
อ่าใครเลือกอ่าใครเลือกบำเน็ตก็ได้เงินก้อนไป ค่ะ
บำนานก็ได้เป็นรายเดือนแต่ว่าเอ๊ะยังไงบ้าน
หลังนี้บอกเกษียณมาสิบหกเดือน ไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว
ตอนนี้ใกล้อดตายแล้วก็เลยประกาศขายไตเลยนะฮะ
ที่เอามาลงเอาไว้นะครับบอกว่าเนี่ยเป็นป้ายไวนิวที่ติดอยู่ที่รั้วหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ตามข้อความอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะครับบ้านหลังนี้
อยู่ที่หมู่สองตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเจ้าของบ้านคือร้อยตำรวจเอกหญิง
ชุติการคุ้มภัย ท่านเกษียณแล้วเป็นตำรวจเกษียณ
บอกกับไทยรัฐนิวโชว์ว่าอย่างนี้ฮะ บอกว่าตัวเธอเนี่ยรับราชการ
เป็นตำรวจตระเวนชายแดนเขตเจ็ดกาญจนบุรี แล้วเมื่อช่วงมิถุนายนปีห้า
ตอนนั้นเนี่ยลาออกชั่วคราวไปเล่นการเมืองท้องถิ่นลาออกไปสี่เดือน
คือข้าราชการเขาสามารถลาออกไปไปทำงานการเมืองแล้วก็จะกลับเข้ามาใหม่ได้ ค่ะ
เธอออกไปสี่เดือนมิถุนาห้าห้ากลับเข้ามาตอนประมาณพฤศจิกายนห้าห้า
ก็มารับราชการต่อจนมาเกษียณกันยายนสองห้า
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย เธอรับราชการสี่สิบปี
ทีนี้ก่อนเกษียณหนึ่งเดือน ร้อยตำรวจเอกหญิงชุติการบอกกับเราว่า
ก่อนจะเกษียณหนึ่งเดือนเนี่ยเพิ่งมารู้ว่าตัวเองเอ้านี่มีชื่อเป็นสมาชิกกบขเหรอ
กองทุนบำเน็ตบำนานข้าราชการ ทั้งทั้งที่ไม่เคยสมัครตั้งแต่แรกเลย
ไม่ได้ส่งเงินสะสมเข้ากบขด้วย ก็คิดแค่ว่าถ้าวันไหนวันหนึ่งเราเกษียณ
ก็มีบำเน็ตบำนานตามปกติ อ้าวเอ๊ะเป็นระบบกบขอะไรยังไง อืม
ทางกบขบอกว่า นี่เป็นตามพรบกองทุนบำเน็ตบำนานข้าราชการฉบับใหม่
ให้เป็นสมาชิกกบขโดยอัตโนมัติ นั่นหมายความว่ากบขเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินบำเหน็จ
ให้กับร้อยตำรวจเอกหญิงชุติการบำเน็ตจะได้สองแสนห้าตอนเกษียณ
แล้วให้บำนานอีกเดือนละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย บาทอ่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้จะได้อย่างนี้
ได้เงินก้อนสองแสนห้าได้รายเดือนบำนานอีกสี่หมื่นห้าพันหกร้อยบาท
ถามว่าเอาแล้วมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
ร้อยตำรวจเอกหญิงชุติการบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คือพอจะไปรับเงินเนี่ยทางกรบขอบอกว่า
เธอเนี่ยไม่ได้ส่งเงินเข้ากองทุนกบขเลยนะแปดปี
แต่เธอบอกเอ้าก็เธอไม่ได้สมัคร
แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าเอาชื่อเข้าไปตอนไหนเธอก็ไม่ได้ส่งสิ
สรุปคือกรบขอบอกว่าถ้าเธอจะได้รับเงินเนี่ย
เธอต้องเอาเงินก้อนเนี่ยนะเก้าหมื่นบาท
จากบำเน็ตเนี่ยมาจ่ายก่อน
แล้วส่วนบำนานเนี่ยจะหักเป็นรายเดือนอีกเดือนละสองหมื่นกว่าบาท
เธอบอกเธอไม่เอา เธอไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้
เพราะไม่เคยสมัครตั้งแต่แรก
ขณะเดียวกันเธอบอกว่าพอมันมันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น
เท่ากับว่าเธอก็ไม่ได้อะไรเลย
เงินเก็บที่มีอยู่ประมาณสักสองแสนกว่าบาทเนี่ย
ตอนนี้ก็ใช้จนจะหมดอยู่แล้ว
ค่าไฟค่าน้ำนี่แทบไม่มีจ่ายแล้วนะฮะ
ก็เลยประกาศขายไตเลยครับท่านผู้ชมครับ
พี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมใดเลยอะ พี่อยากเรียกร้อง พี่เพียง
พี่คืน ยืนยันใช่ไหมครับว่าเราไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยค่ะ
ก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังจากที่กลับรับราชการ
พี่ไม่เคยค่ะ ไม่เคยเซ็นเอกสารใด ตอนนี้การเรียกร้องความยุติธรรมให้ตนเองจริงดำเนินการฟ้องร้องอะไรจุดไหนยังไง
พี่ก็ฟ้องร้องในส่วนของตำรวจภูทรจังหวัด
กรมบัญชีกลางกบขเลขาธิการกบข.
เพราะว่าพี่อยากได้รับความเป็นธรรม

พี่อยากให้มีมนุษยธรรมกับพี่บ้าง